กลับมาในช่วงนี้บริหารหน้าท้องรอเลย เมื่อสักครู่ไปจิบน้ำแล้ว
เพราะว่าต้องเอาน้ำรูปท้องด้วยคือท้องร้องจ๊อกไม่ดีค่ะ ก็เลยต้องมาดูกันต่อนี่ไง
เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้ของกินรออยู่เพียบนะครับไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าพาไปที่จังหวัดพะเยาครับ

โอ้โหเขาบอกว่าลาบที่นี่สุดยอดเลยทีเดียวไม่ใช่ลาบธรรมดานะคุณผู้ชมนะ

ประมาณนั้นเอาไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ก็ว่ากันไป นี่

บอกเลยนะผมกับใบตองก็ไม่เคยทานเหมือนกัน

แต่เขาบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตของคนแถวนั้น
ที่ร้านนี้ครับร้านป้าคำมา
ร้านนี้เขาบอกว่าเน้นขายเฉพาะอาหารพื้นเมืองเท่านั้นนะครับ
ได้ก็เพราะว่าอาหารที่ป้าทำมานั้น
ทำแกใช้สูตรมาจากคุณแม่ของตัวเอง
ที่ขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
เรียกได้ว่าครองใจลูกค้ามาอย่างเนิ่นนาน
ฉะนั้นนะครับการทำแต่ละเมนู

แล้วก็ความเก๋าสูตรโบราณได้เลยทีเดียวนะครับ

ก็คือถ้าลูกค้าต้องการรสชาติแบบไหน
มากเผ็ดน้อยอันนี้ธรรมดามาก

ฟังแล้วขมงง

บอกว่าใส่ดีใช่ไหมมันจะขมใช่เหมือนลาบคั่วทางเหนือเขาจะต้องมีการใส่ดีอะไรแบบนี้ คือลาบควายที่เห็นตามภาพมันจะแดงนิดนึง

แต่ก็ต้องระวังเรื่องของสุขอนามัยด้วย
แต่ร้านนี้เขาชัดเจนนะครับ
เรื่องของความสะอาดทานแล้วไม่เป็นอะไรทานได้นะครับ
แล้วก็ทางร้านเขาก็จะปรุงให้ตามใจลูกค้าเลยอย่างที่บอก
ทุกวันจะมีลูกค้ามาอุดหนุนที่ร้านกันไม่ขาดสายนะครับ

มีลาบควายแกงอ่อมต้มขมไส้ย่าง

อื่นอีกมากมายไปลองทานกันได้นะครับ
พิสูจน์ความอร่อยกันที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ขายเนี่ยตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าไปจนถึงสิบหกนาฬิกา

จริงลาบควายเนี่ยเขาจะใส่ดี
ดีมันจะทำให้มีรสชาติขมขึ้นมานิดนึงไง
คือบางคนถ้าไม่ชอบทานขมก็บอกเจ้าของร้านได้
ก็จะได้ปรุงตามใจชอบเราได้
มเนี่ยก็ไลน์มาพูดคุยกับเรานะเห็นภาพแบบว่าแดงเนี่ย

แต่ว่าเนื้อควายจริงเขาสีแดงอยู่นะ
เพราะว่ามันจะดูเหมือนเป็นแบบไม่ค่อยสุกอะคุณกึ่งสุกกึ่งดิบ
เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเนื้อควายเขาจะทำให้มันสุกมากไม่ได้
เพราะว่าถ้าสุกมากจนเกินไปมันเหนียวทานไม่ได้ไง
ใช่แล้วก็มีคุณผู้ชมชื่อคุณอลิสาบอกว่า
เห็นแล้วหิวเย็นนี้ต้องไปซื้อลาบบ้างแล้วแหละ

ถูกต้องขอให้เย็นนี้มีลาบกับข้าวเหนียวนะคะ

วันนี้เราจัดแน่นจัดเต็มเลยมาดูที่เมนูเส้นกันบ้าง
เป็นเมนูที่ดิฉันชื่นชอบมากมันคือก๋วยจับยวนโบราณ
นี่ทานเช้าคู่กับปลาท่องโกนี่ ยอด อร่อยนักแล
และต้องไปไหนรู้ไหมต้นตำรับของเขาไปทางภาคอีสาน
จะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยจับยวนโบราณเส้นทำเองที่มหาสารคามค่ะ
ดูค่ะนี่ค่าเครื่องเคียงเขานะ
โอ้โห น้ำลายไหล

มีหมูเด้งด้วยอ่านี่คือร้านก๋วยจั๊บแม่อ้อยนะคะ
จั๊บโบราณเก่าแก่เรื่องชื่อเลยโดดเด่นในเรื่องของเส้นน้ำซุป
และให้เยอะมาก
ตั้งอยู่ที่ถนนนครสวรรค์ซอยสี่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณหลังมหาวิทยาลัยสารคาม นั่นเอง หาง่ายมากใครๆก็รู้จักเนี่ยดูสิก๋วยจั๊บโบราณแม่อ้อยค่ะ ด้วยเอกลักษณ์ของเส้น โอ้หาง่ายหาง่าย ครับ
จับที่ทำเองมันก็จะเนี่ยขนาดมันก็จะอ้วนหน่อยไม่ได้เป็นเส้นเล็กเรียวนะคะ
กิโลกรัมค่ะคุณครับเยอะมากแล้วมาดูน้ำซุปที่ตักให้โชว์กัน
สักครู่นี้นะคะโดดเด่นมากเป็นอีกหนึ่งหัวใจของร้านนี้
ก็คือน้ำซุปใช้หม้อขนาดหกสิบลิตรต้มโครงไก่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ต่อวันเนี่ยนะพร้อมกับเครื่องปรุงต่างอีกมากมาย
แต่ละวันต้องใช้น้ำซุปหกสิบลิตรเนี่ยเจ็ดหม้อ
เยอะมากนะวันหนึ่งใช้ไก่โครงไก่ร้อยกิโลกรัม
ตักขึ้นมามีแต่โครงไก่ทั้งนั้นเลย ครับ มันจะทำให้น้ำซุปหวาน
บวกกับหมูเด้งอันนี้โอ้โหปริมาณความอร่อยการันตีเลยว่าเก๋ามาก
เพราะว่าขายมานานถึงยี่สิบปีแล้วนะคะ
ใจได้ทุกเพศทุกวัยรวมไปถึงบรรดานักศึกษาด้วย
ถึงแม้ว่าคุณภาพมาแบบล้นถ้วย
แต่ราคาไม่ล้นนะคะราคาของเราจับต้องได้
ถ้าเป็นก๋วยจับยวนแบบธรรมดาราคาอยู่ที่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น
พิเศษอยากทานเยอะหน่อยใส่เครื่องเยอะหน่อย
เพิ่มหมูเด้งไหมเพิ่มโครงไก่เพิ่มหมูยออะไรก็กันไป
บาทค่ะส่วนถ้าเป็นแบบเกาเหลา
เครื่องจะมาแบบแน่นในราคาสี่สิบบาท
โครงไก่ต้มสามารถสั่งได้เป็นถ้วยเลย

ร้านนี้เปิดบริการกันตั้งแต่เช้าตรู่เลย
ทานได้ตั้งแต่มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น
โมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ

แต่ละเมนูนี่มันยั่วน้ำลายคุณผู้ชมดีนักแหละ
คือดิฉันชอบทานมากเลยนะก๋วยจับยวนเนี่ย

ยิ่งถ้าไปทานในพื้นที่ที่เขามีสูตรที่มันออริจินัล
แบบดั้งเดิม ร้านนี้นะแม่อ้อยนี่นะทำเส้นเอง
น้ำซุปนี่ก็ต้องแบบละมูลนัวมาก

เพราะฉะนั้นพอมานำเสนอแล้วก็ไปทานกันได้ที่จังหวัดมหาสารคาม
คุณผู้ชมไลน์มาเยอะจริงบอกว่าโอ้โห
หมดกันว่าจะลดความอ้วน
มาดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์โอ้โห
เน้นเมนูเยอะขนาดนี้หิวล่ะครับ

บอกว่าอยากทานก๋วยจับยวนนะคะ
เนี่ยค่ะคุณชนะคุณใบตองพาไปตลอดกินอีกแล้ว

รับรองว่ารายการของเราจะทำให้คุณผู้ชมอ้วน
แค่เราสองคนนะครับที่จะพาไปตลอดกินกัน
นี่เดี๋ยวผมนำเสนอคนนี้ครับ
คุณอุบลรัฐนวลเนียม

อยู่ที่จังหวัดสงขลา
เขาเป็นผู้สื่อข่าวประจำถิ่นอยู่ที่จังหวัดสงขลา

และที่สำคัญเธอจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตร

ใช้เตาถ่านกลิ่นนี่หอมมาก ถูกใจนักชิมนักแหละ ตำรับเลย
ไปติดตามกันได้ในช่วงของตลอดกินครับ

มาลิ้มลองเมนูเส้นกันนะคะ ซึ่งวันนี้ฝนพามาที่ร้าน
ต้องบอกว่าร้านแห่งนี้นะคะมีเมนูเด่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อีกอย่างหนึ่งค่ะได้นำเตาถ่านนะคะมาใช้ในการปรุงน้ำต้มยำ
ซึ่งสามารถดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เยอะเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านที่มีความน่าสนใจ
เพราะได้นำเอาเตาถ่านมาใช้แทนเตาแก๊สนี่แหละค่ะ

เมื่อได้ยินจึงไม่พลาดที่จะมาลิ้มลอง
ว่าเอ๊ะ รสชาติก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะเป็นยังไงนะ
ถือว่ากลยุทธ์ของเจ้าของร้านประสบความสำเร็จค่ะ
อยากให้มันมีเอกลักษณ์คือไม่เหมือนใคร
ซึ่งความคิดผมถ้าเป็นการก๊อปปี้คนอื่นมา

เพราะว่าอะไรก็ตามที่ก๊อปปี้อะ
ตัวมันจะอยู่ไม่ได้อะครับ

เตาถ่านมันจะให้ความร้อนที่คงที่สม่ำเสมอ
ทำให้รสชาติอาหารมันมีความ เขาเรียกว่ากลมกล่อม
ซึ่งเตาแก๊สเองอะครับ

จะสังเกตได้ว่าเตาแก๊สคือเวลาถ้าเราเปิดเบาไป

แต่ต่างจากเตาถ่านคือมันจะให้ความร้อนคงที่ตลอดเวลา
แล้วก็ความหอมของไม้ที่ที่ไม้ถ่านนะครับที่ที่นำมาใช้อะมันก็มีส่วนเหมือนกันครับ
มาดูในส่วนของเมนูที่ร้านกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ร้านจุ้ยซินเขาเด่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เนื่องจากเจ้าของร้านคิดค้นสูตรขึ้นมาเอง
ตั้งแต่การปั่นซอส น้ำซุป

เจ้าของร้านบอกทำไม่ทันค่ะ

การทำน้ำต้มยำจะปรุงด้วยเตาถ่านแบบนี้
และสำหรับใครที่สั่งพิเศษใส่ไข่
ก็มีการทำแบบประณีตนะคะ
โดยการเอาไข่ขาวใส่ลงไปในน้ำต้มยำร้อนที่อยู่ในกระทะ
พอสุกได้ที่ก็นำน้ำต้มยำขึ้นมาราดลงไปในถ้วย
ที่ใส่เส้นและเนื้อไว้พร้อมแล้ว
หลังจากนั้นจึงนำไข่แดงมาวางไว้ด้านบนแบบนี้
ทำให้หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยล่ะค่ะ
อีกเมนูเด่นของร้านก็คือราดหน้า

ทั้งน้ำราดหน้าทั้งไข่ที่นำไปผัดผัดพอสุกนิดหน่อย
และนำมาวางบนเส้นบะหมี่แบบนี้
ก่อนจะราดด้วยน้ำราดหน้านะคะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากเป็นคนกินจุขึ้นมาทันที
เพราะจะได้ทานทั้งสองอย่างเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้คือนิ่งนิ่งแล้วครับ
คือทำรสชาติให้คงที่แล้วก็ ค่อยค่อยปรับไปดีกว่า
ถึงแม้มันจะเหนื่อยแต่แต่มันก็เป็นความสุขแบบ
เราเราไม่ต้องออกไปข้างนอกเราไม่ต้องไปดิ้นลนหาอะไรที่แบบ
ไม่ใช่ตัวเราเองอันนี้แหละคือคือมันเป็นตัวเราเอง
ตรงที่ว่าชอบทำอาหารจะได้อยู่บ้านกับแม่ด้วย
ขายเสร็จแล้วก็มีเวลาพักผ่อน ครับผม
จากเอกลักษณ์ของร้านที่นำเตาถ่านมาใช้บวกกับรสชาติที่อร่อย
และแตกต่างจากร้านอื่นๆ ทำให้ทุกวันนี้ร้านจุ้ยซินขายดีมากๆ
ลูกค้าไปรอคิวกันแน่นร้าน จนเจ้าของร้านทำแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว
หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองแวะไปทานกันได้นะคะ
ร้านอยู่ที่ย่านจุติอนุสรณ์เข้าทางถนนสวนสิริ
สังเกตขวามือก็จะเจอร้านอยู่ต้นซอยเลย ร้านเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสองโมงค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ว้าวน่ากินจัง เป็นไงล่ะครับแต่ละเมนูเนี่ยเอาไปกันได้นะครับ
ที่จังหวัดสงขลาคุณผู้ชมครับไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างเดียวนะ
ที่เขาเสิร์ฟมาแบบเป็นน้ำคลุกคลิกแบบเข้มข้นเข้มข้น มีราดหน้าเตาถ่าน
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับแหมผมเห็นแล้วอยากทานมาก อยากเอาราดหน้าเหรอคะ
ไม่ได้มามาราดหน้าตัวเองครับ อยากกินราดหน้ายิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งราดหน้ามีกรอบนะ
ราดลงไปทาน สุดยอดเลย แล้วมีไข่ข้างบนด้วยอะ ไปสงขลากัน
แต่ยังไปไม่ได้ตอนนี้คุณผู้ชมบางท่านโดยเฉพาะแฟนมันแท้อย่างคุณต้นบอกว่า
ไปแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินอย่าเพิ่งไป ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมด
เพราะว่าอิ่มกันแล้วใช่ไหมช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
แล้วไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่าแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวกลับมาค่ะ